คุณผู้ชมคะพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
วัยรุ่นยกพวกตีกันนะคะที่อุบลราชธานีคือ
จะมีการจัดงานฤดูหนาวประจำปีเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้ว
คือจัดงานใหญ่เหมือนกาชาตินะคะ มี ครับ
ออกร้านขายของมีเวทีคอนเสิร์ต
คุณผู้ชมเชื่อไหมสองคืนตีกันทั้งสองคืน
คืนเนี่ยทำให้คนได้รับบาดเจ็บเนี่ยสี่รายนะคะจนทำให้ทางคนจัดงานเขาบอกเลยว่าคืนอื่นๆที่เหลือยกเลิก
งานคอนเสิร์ตยกเลิกศิลปินทุกคน
เลิกเลยเหรอเลิกเลยอะพอขายของได้

เอาไปดูเหตุการณ์ของคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมก่อนค่ะ
มันสีนี้นี่มันนี่ โอ้ยสู ห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ เฮ้ยมุนมุนละบานนี่

คุณผู้ชมดูสิคะก็มันเป็นซะแบบนี้หน้าเวทีแบบนี้
จนผู้จัดงานต้องพูดแบบโอ้โหหยุดหยุดหยุดขอร้องขอร้องหยุดหยุดหยุด
มันก็ไม่หยุดเลยนะฮะ ไม่หยุดจริงจริงค่ะไม่หยุดค่ะ
อันนี้คือคืนวันที่สิบสี่ธันวาคมนะคะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นในอำเภอดอนมดแดงสิบกว่าคน ครับอืม
ก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันหน้าเวทีเนี่ยค่ะเขามีการแสดงคอนเสิร์ต
ในงานฤดูหนาวประจำปีนะคะแล้วก็เป็นการฉลองตั้งอำเภอครบรอบยี่สิบห้าปี
ตั้งใจจะเป็นงานแห่งความสุขงานเฉลิมฉลองแต่ดูสิ่งที่วัยรุ่นกลุ่มนี้ทำ
นี่แล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเขาพยายามฉายสปอร์ตไลท์ไปนะหวังจะให้มันอายมันหยุด
ไม่หยุดโยนดูสิคะ คุณผู้ชมคือตำรวจมาห้ามนะ ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ครับ
จนกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุออกไปจากงาน ออกไปจากงานแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า ทำไมฮะ
ไปรวมกลุ่มตีกันอีกหน้าโรงพยาบาลประจำอำเภออยู่ห่างจากงานไปห้าร้อยเมตร
ทีนี้เอาหน้าโรงพยาบาลเลย เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
จากที่งานโดนไล่ออกมามาตีกันต่อหน้าโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้นะคะทำให้นายอัครเดชแก่นสารอายุยี่สิบปี
วัยรุ่นจากบ้านท่าลาดถูกฝ่ายตรงข้ามก็คือบ้านใหม่แสนสุข
ครับ เอามีดฟันแขนขวาจนได้รับบาดเจ็บ แล้วตอนที่พยาบาลกำลังนำตัวคนเจ็บไปทำแผล
วัยรุ่นบ้านใหม่แสนศุกร์ซึ่งเป็นคู่กรณีอะค่ะ ครับ
ย้อนกลับมาจะมาทำร้ายคนเจ็บ ทำให้นายคมเพชรบินทศรีอายุยี่สิบแปดปี อืม
เพื่อนคนเจ็บที่ยืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินใช้ปืนไทยประดิษฐ์จุดสามแปด
ยิงเข้าใส่กลุ่มวัยรุ่นฝ่ายตรงข้าม จนได้รับบาดเจ็บ ครับ

ย้ำอีกทีนี่คือเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลนะคะ ที่บริเวณห้องฉุกเฉินนะคะ โอ้โห
ตายแล้วดูสิ คือมีคนนึงอะเจ็บ มารักษาตัว อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งตามมาเอาเรื่องต่อเพื่อนคนเจ็บอยู่หน้าห้องฉุกเฉินเลยยิงใส่เลย อื้อหือ
อีกฝ่ายหนึ่งเลยเจ็บไปด้วยอีกคนกลายเป็นเจ็บสองนะจากคืนวันที่สิบสี่นะคะ
ทีนี้คนยิงอะหนีหนีแล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าข้อหาเรื่องของการครอบครองปืน
พาปืนไปในที่สาธารณะและข้อหาเรื่องของการก่อความวุ่นวายในสถานพยาบาล
คุณผู้ชมคะคืนต่อมาครับ
คืนวันที่สิบห้าธันวาคมคือเมื่อคืนนี้ อ่า
มีอีกค่ะ มีอีกคราวนี้มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บอีกสองคน มีอีกแล้ว
โอ้โห คุณผู้ชมอีกคืนนึงมีอีกอันนี้คือคืนถัดมานะคะ
คืนวันที่สิบห้าธันวาคมก็คือเมื่อคืนนี้นะคะ คืนที่ผ่านมา
ทั้งที่คืนก่อนหน้าเจ็บไปสองแล้วนะ
กันไปรอบนะนึกว่าอีกคืนนึงเออจะไม่มีอะไรละ
นี่ขนาดไม้ค้ำมาอย่างนี้นี่ ยังมาทะเลาะกัน
แล้วคราวนี้คืนวันที่สิบห้าก็คือเมื่อคืนน่ะนะคะครับ
ถึงขั้นยิงกันนะคะอืมยิงแล้วก็เจ็บไปสอง
เออสุดท้ายเนี่ยเขาต้องสั่งให้หยุดคอนเสิร์ต ครับ
แล้วงานที่เหลือคืนวันนี้ไปจนถึงคืนวันที่สิบแปดธันวาคม
คอนเสิร์ตนี่ยกเลิกเลยนะศิลปินนี่ไม่ต้องมาเลยนะ อืม
ยกเลิกหมดทุกอย่างแต่ว่าออกร้านขายของอะไรยังขายได้นะคะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนเขากล้าจะไปเดินกันหรือเปล่า เราจำลองเหตุการณ์ให้ดู
เป็นภาพกราฟิก สำหรับเหตุการณ์ ครับ
สำหรับเมื่อคืนนี้วัยรุ่นที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองคนคือนายอดิศรวงอินอายุยี่สิบเอ็ด

อีกคนนึงคือนายนัทธวุฒิคุณชาติอายุยี่สิบ
ก็เป็นวัยรุ่นที่ไปดูคอนเสิร์ตในงาน

กระสุนเข้าไทยทอยบาดเจ็บสาหัสครับ
รักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
แล้วยังไงรู้ไหมคะสุดท้าย
คนที่โดนลูกหลงคนนี้เสียชีวิต

คนที่เสียชีวิตคือคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วย
คือคนที่ไปยืนดูคอนเสิร์ตแล้วโดนลูกหลง

แต่คนที่ถูกไปดูเฉยถูกลุกหลงตาย
เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปที่วัดป่าหนองแคนนะคะ
ที่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี
ทางครอบครัวรับศพของนายนัทธวุฒิผู้เสียชีวิตนะคะ
มาประกอบพิธีทางศาสนา

ทีมข่าวได้คุยกับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์

นายธนโชธเล่าให้ฟังว่าผมกับเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตตามปกติ
เป็นศิลปินที่นายนัทธวุฒิผู้ตายอะค่ะ

คอนเสิร์ตแบบมีความสุขกันมากอะค่ะ
คือจริงแล้วเขาเพิ่งได้รับอุบัติเหตุรถล้มขาเดินไม่ค่อยจะได้นะคะ
แต่ก็ใช้ไม้ค้ำจูงประคองตัวเองไปดูคอนเสิร์ต
เพราะฉะนั้นที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ใช่กลุ่มที่ไปหาเรื่องนะฮะ
เขาคือคนที่ไปดูคอนเสิร์ตอย่างมีความสุขค่ะ
เขาชอบเขาเขาชอบวงนี้แม้เขาจะเจ็บแต่เขาอยากมาดู

ก่อนที่เพื่อนจะโดนยิงนายธนโชธบอกว่าขอให้จูงมือหน่อย

แล้วก็กลับไปนั่งดูกันตามปกติ

กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่หน้าเวทีมันตีกันทะเลาะกัน

ธนโชธบอกว่าเพื่อนผมก็นั่งดูอยู่ห่าง
กระสุนมันมาจากไหนก็ไม่รู้

เพื่อนผมฟุบไปกองกับพื้น

เสียใจมากที่เพื่อนมาเสียชีวิตแบบนี้
ทั้งที่ตั้งใจมาดูคอนเสิร์ต

ยืนยันว่าไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครในงานคอนเสิร์ตเลยจริง
ทีมข่าวของเราได้คุยกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
คุณแม่บอกว่าร้องไห้จนไม่มีเสียงจะร้องออกมาแล้วอะค่ะ
น้องสาวของนายนัทธวุฒิเป็นคนเล่าให้ ฟัง ใช่ค่ะไม่ได้ มี
ว่าพี่ชายประสบอุบัติเหตุ เดินไม่ ได้ แล้วก็ไปดู คอนเสิร์ต
ไม่ได้ออกจากบ้านมาเป็นเดือนแล้ว
แต่เมื่อคืนมีคอนเสิร์ตวงที่พี่ชายชอบมากจริง
พอดูจบพี่ชายยังโทรหาเธอเลยนะคะว่ามารับกลับบ้านหน่อย
เธอกำลังขี่รถไปรับพี่ชาย

เพื่อนพี่ชายแจ้งมาว่าพี่ชายโดนยิง

ตกใจมากนะคะเพราะว่าพี่ชายอาการหนัก
และสุดท้ายคือมาเสียชีวิตบ่ายสองโมงวันนี้ค่ะ

คือเมื่อวานเนี่ยถ้าฟังจากเพื่อน
นั่นก็หมายความว่าตอนที่กลุ่ม
ที่มันมีเรื่องมีราวไล่ยิงกันทำร้ายกันเนี่ย
คุณนัทธวุฒิเขานั่งอยู่หน้าเวทีเขา

เพราะว่าเขาขาเจ็บไงคะแต่เขานั่งอยู่ห่างเหมือนกัน
อันนี้คืนอันนี้คืนแรกนะนี่คืนสิบสี่ธันวาคม
น้องนัทธวุฒิที่ตายเนี่ยคืออีกคืนนึงนะ
อันนี้ไม่ใช่ภาพคืนที่โดนยิงตาย

คือจังหวะที่อยู่ตรงนั้นก็คงจะคิดว่าไม่น่าจะถึง
ไม่น่าจะโดนอะไรแล้วนะเพราะว่าตีกันอยู่ตรงนู้น
กระสุนมันโดนจุดสำคัญด้วยเข้าไทยทอยแล้วมันทะลุสมองค่ะ

อยากให้ตำรวจจับคนยิงให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
เราก็ต้องไปถามทางตำรวจล่ะค่ะว่าความคืบหน้าเป็นยังไง
อันนี้คือตอนที่น้องผู้เสียชีวิตไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อน

แต่มันเป็นวงโปรดอะ แล้วนานจะมีงานสักทีนึงไม่ได้จัดงานกันมาตั้งนาน ใช่ค่ะ
แต่จังหวะที่ถูกยิงเนี่ยจะอยู่ไปใกล้หน้าเวทีหน่อย
เพราะว่าให้เพื่อนจูงไปว่าอยากจับมือนักร้อง
ไอ้ที่ตีกันมาตีอยู่หน้าเวทีพอดีไง
แล้วนั่งรอน้องสาวมารับใช่ไหม

คุณผู้ชมคะตำรวจสพดอนมดแดงบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่นะคะ

ยังจับไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร

ยกเลิกศิลปินทุกคนยกเลิกงานคอนเสิร์ตเพื่อความปลอดภัย

เสิร์ตไม่ต้องมีกันแล้ว

คือหลายที่เนี่ยเขาจะเดือดร้อนไปด้วย
คือส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องดูเรื่องของโควิดใช่ไหม

แต่อย่างงานที่จัดขึ้นเนี่ยแล้วมีปัญหากันเนี่ย
เรื่องมาตรการความปลอดภัยนี่ก็สำคัญนะ ค่ะ
คือคุณจัดคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมีคนมาเยอะเนี่ย เจ้าหน้าที่พอไหม

การตรวจเรื่องของอาวุธเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ยิงกันขนาดนี้แสดงว่ามันเอาปืนเข้ามาได้
ใช่ค่ะมันน่าแปลกใจเรื่องของการพาปืนเข้าไปในงานคอนเสิร์ตในงานใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
สุดท้ายคนที่มาตายก็คือคนที่เขามาดูคอนเสิร์ตของเขาปกติธรรมดาไม่ได้มาหาเรื่องมีเรื่องกับใครเลย